ดูเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุกันต่อนะคะแต่เป็นบรรดากู้ภัยเฉพาะกิจ
คือมีงานแต่งงานงานหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็จะต้องมีเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว
แล้วเวลาร่วมงานขันหมากสวมชุดไทยค่ะมาเต็มนะคะ
แต่ว่าในช่วงที่แห่ขันหมากเกิดอุบัติเหตุขึ้นข้างทางค่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวทำหน้าที่กู้ภัยแบบนี้ค่ะ
คาชุดอย่างนี้เลยนะ ถกโจงกระเบนถกสบายขึ้นมาคาชุดแบบนี้เลยค่ะ
กู้ภัยกู้ภัยแถวนี้เขาอาจจะแต่งกายเต็มไปสักนิด
แต่ว่าในโลกโซเชียลมีเดียเขาก็แห่ชื่นชมกันนะคะ
ขบวนหันหมากขันหมากรอไปก่อนนะเขาบอกแบบนี้
สะบัดสบายถลกโจงกระเบนไม่ห่วงสวยไม่ห่วงหล่อ
ช่วยคนเจ็บก่อนทำแผลปฐมพยาบาลทั้งชุดไทยแบบนี้เลย
เรื่องนี้นะคะถูกโพสต์เผยแพร่โดยเพจอาสามูลนิธิ
ร่วมกระตันยูสิงห์บุรีจุดเมืองฐานหน้ากระดกทีม
ข้อความระบุว่างานแต่งน้องก็จะไปเห็นคนเจ็บก็สำคัญ
แวะไปช่วยทีวสี่สิบใกล้เคียงแยกบุ้งกี่
รถจักรยานยนต์ชนกันเจ็บสามราย
ไม่ไปโรงพยาบาลประสงค์แค่คนหล่อๆสวยทำแผลให้
ทีมข่าวสอบถามไปที่เพจดังกล่าวนะคะ
สอบถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้เช้าวันเสาร์ค่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเป็นทีมอาสาสมัคร

จุดที่เขาอยู่คือเมืองสิงห์บุรี
ตอนนั้นกำลังเดินทางไปร่วมงานแต่งงานนะคะ
ของน้องสมาชิกคนหนึ่งด้วยรถตู้ของกู้ภัยนี่แหละ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็คือแยกบุ้งกี่สิงห์บุรี
เห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นพอดีค่ะรถจักรยานยนต์เฉียวชนกันนะคะ
ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสามรายจอดรถเลยค่ะ
วิญญาณกู้ภัยเข้าสิงทันทีนะคะ
คือสิงอยู่ตลอดอยู่แล้วแหละเขาต้องช่วยคนอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนั้นคือเสื้อผ้าอาจจะไม่พร้อม
แต่อย่างไรก็ตามวิญญาณมาเต็มนะคะลงไปเลยค่ะ
ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสามราย
หลังจากนั้นปฐมพยาบาลให้ทั้งหมด
คือผู้บาดเจ็บทั้งสามรายไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาล
หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาก็กลับบ้านกันไปส่วนทีมกู้ภัยชุดไทยไปงานแต่งงานต่อค่ะ
ไปลำแห่ขันหมากต่อนะครับ
ปฏิบัติการทุกอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อวาน ชื่นชมชื่นชม